ชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาสวัดเลยนะคะ
เพราะเขาบอกว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ด่ากราดชาวบ้านที่มาทำบุญด้วยคำหยาบคาย

ก็เลยต้องมาเคลียร์มาร่วมเจรจากัน
สุดท้ายแล้วเจ้าวาดก็ยินยอมออกจากวัดนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลทัพทัน
อำเภอบางราจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีกว่าร้อยคน
เดินทางมาที่วัดกลางชูศรีเจริญศุกร์
ขับไล่พระสมุประนอมสันติกโรเจ้าอาวาสวัดค่ะ
เนื่องมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เขาโพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มสิงห์บุรีบอกว่า
เดินทางมาจากกรุงเทพช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่
ตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัด
แต่ถูกเจ้าอาวาสด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย

เพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่ค่อยพอใจ
กับพฤติกรรมของพระรูปนี้อยู่แล้ว
ก็เลยรวมตัวกันเดินทางมาที่หน้ากุฏิของเจ้าอาวาสเลยนะคะ
ตะโกนขับไล่ให้เจ้าอาวาสออกไปออกไปจากวัดเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเจ้าอาวาสท่านนี้เป็นพระที่พูดจาหยาบคาย

ไม่เว้นแม้แต่พระลูกวัดก็ถูกดุด่าในที่สาธารณะ
ชาวบ้านเลยไม่มีใครอยากมาทำบุญที่วัดนี้แล้ว
พระในวัดเองก็ไม่มีท่านใดมาสูงสิงกับเจ้าอาวาส
พระเจ้าอาวาสสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับท่าน
การดำเนินงานภายในวัดเองชาวบ้านก็บอกว่าไม่โปร่งใส
คณะกรรมการวัดชุดเดิมถูกเจ้าวาดปลดออกจนหมด
และตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ขึ้นมาค่ะ
เลยอยากให้หน่วยงานคณะสงฆ์ต่างเข้ามาช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ
จากนั้นนะคะก็มีพระเลขาของเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
พร้อมเจ้าคณะตำบลเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธศาสนาสิงห์บุรี
ตำรวจสภบางรจันทร์ที่เดินทางมาร่วมประชุมกับตัวแทนชาวบ้าน
รวมทั้งมีผู้นำชุมชนในพื้นที่มาหาข้อยุติร่วมกันนะคะ
แต่คุยเจรจายังไงชาวบ้านที่นั่นเขาบอกเขาไม่รับ

อย่างเดียวที่ต้องการคือให้เจ้าอาวาสออกไปจากวัดเท่านั้น
เขาเจรจากันอยู่นานค่ะนานกว่าสองชั่วโมง
สรุปแล้วเจ้าอาวาสก็ยินยอมเดินทางออกไปจากวัด
ท่ามกลางเสียงโหร้องด้วยความยินดีของชาวบ้านเลยนะคะ
พระสมุประนอมเจ้าอาวาสเนี่ยเปิดเผยเพียงสั้นๆกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ท่านก็ได้ตะโกนด่าทอตามคลิปจริง
แต่ตลอดสามปีที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสก็พัฒนาวัดจนเจริญ

และหลังจากนั้นก็จะออกจากวัดไปจำวัดที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร
เพื่อรอการตรวจสอบจากคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีต่อไปค่ะ